มาดูคดีที่เจ้าดำสุนัขเพศเมียนะครับ
ถูกกระทำชำราวจากชายต้องสงสัย
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าของนั้น

แล้วก็ล่าสุดนี้นะครับให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติม

ในขณะที่คนในชุมชนดังกล่าวนั้นคาดว่า
ชายต้องสงสัยน่าจะเป็นวัยรุ่น
ที่อาศัยอยู่ในระแวกใกล้เคียงกับชุมชนนั้นครับ
นางสาวนุสราเขมดานนท์นะครับ
เจ้าของสุนัขเพศเมียที่ชื่อว่าเจ้าดำ

ภายในซอยท่าดินแดง สิบหก ย่านคลองศาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับรูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
กับเจ้าหน้าที่กองทะเบียนประวัติอาทยากร

ให้ตำรวจนั้นใช้เป็นเบาะแสในการติดตามตัว

นางสาวนุสราเข้าพบกับพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจนครบานสมเด็จเจ้าพระยา

แต่ปรากฏว่าบุคคลต้องสงสัยรายนี้

หน้าฝ่ายรับเรื่องร้องทุกข์สมาคมสงเคราะห์สัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์
บอกว่าขณะนี้มีพยานในชุมชนย่านที่เกิดเหตุนั้น
ให้ข้อมูลของผู้ต้องสงสัยเพิ่มเติม
ระบุว่าเป็นชายผิวขาวอายุไม่น่าจะเกิน สามสิบ ปี
และมีลักษณะท่าทางคล้ายกับที่นางสาวนุสราเนี่ยแจ้งความเอาไว้
จากข้อมูลที่ได้รับมายังระบุด้วยนะครับว่าชายต้องสงสัยรายนี้
เคยอาศัยในชุมชนท่าดินแดงปัจจุบันนี้ย้ายออกไปแล้ว
โดยจะวนเวียนมาบริเวณที่เกิดเหตุเป็นครั้งเป็นคราว
แต่ละครั้งที่ชายคนนี้กลับมาก็มักจะเกิดเหตุสุนัขตายเป็นประจำ
ครั้งล่าสุดครับเป็นสุนัขเพศผู้อายุประมาณ สามถึงสี่ เดือน
สภาพศพของสุนัขนะครับพบว่าคอหักแล้วก็มีบาดแผลบริเวณรูทวารด้วย
ขณะนี้พยานได้เข้าให้ปากคำกับชุดสืบสวนแล้วครับ
พันตำรวจเอกหญิงปวีณาเอกฉัตรครับผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจนครบาล
สมเด็จเจ้าพระยาระบุว่าขณะนี้ตำรวจได้หลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ที่สามารถบันทึกภาพคนร้ายขณะกำลังหลบหนีเอาไว้ได้
แต่ว่าจากการตรวจสอบนั้นพบว่าภาพที่ได้มาไม่ชัดเจน
ต้องมีการตรวจสอบกล้องบริเวณใกล้เคียงต่อไป
หากเรื่องนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ